คุณผู้ชมคะแม้ว่าครึ่งวันเช้าจะมีฝนตกลงมาก็ตามนะคะ
แต่ว่าประชาชนจำนวนมากค่ะยังคงเดินทางไปกราบศักระ
เบื้องหน้าพระบรมชายลักษณ์พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชบรมนาถบพิตร
ที่บริเวณริมกำแพงพระบรมมหาราชวังอย่างต่อเนื่องนะคะ
ไปติดตามบรรยากาศจากคุณชดารัฐโภคธนวัฒน์ผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวี
รายงานสดมาจากพระบรมมหาราชวังค่ะ เชิญค่ะ
แม้ว่าฝนจะตกนะคะ แต่ประชาชนจำนวนมากก็ยังคงเดินทางมาที่บริเวณซุ้มพระบรมฉายาลักษณ์
พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชบรมนาถบพิตร
เพื่อวางพวงมาลัยและดอกไม้สดเบื้องหน้าพระบรมฉายาลักษณ์ของในหลวงรัชกาลที่เก้า
เนื่องในวันครบหนึ่งปีแห่งการสวรรคตของในหลวงรัชกาลที่เก้าค่ะ
บรรยากาศด้านหน้าพระบรมมหาราชวังระหว่างประตูวิเศษชัยศรีและประตูมณีนพรัตน์
บริเวณถนนหน้าพระลานเนืองแน่นไปด้วยประสบกนิกรชาวไทย
ที่ตั้งใจมาถวายดอกไม้เบื้องหน้าพระบรมชายาลักษณ์ในหลวงรัชกาลที่เก้า
ทุกคนต่างนำพวงมาลัยดอกดาวเรืองสีเหลือง
ซึ่งเป็นสีประจำวันคล้ายวันพระราชสมภพในหลวงรัชกาลที่เก้ามาถวายสักการะ
เนื่องในวันครบรอบหนึ่งปีแห่งการเสด็จสวรรคต
ส่วนที่ชุมชนปากคลองตลาดพระสงฆ์ แปดสิบเก้า รูปจากวัดราชบูรณราชวรวิหาร
และวัดพระเชตุพนวิมลมังคลารามรวม แปดสิบเก้า รูป
เดินรับบินทบาทจากพ่อค้าแม่ค้า
ที่นำทั้งของสดและข้าวสารอาหารแห้งมาตักบาท
เต็มสองฝั่งถนนจักรพงศ์
แม่ค้าบายสีและพวงมาลัยวัย เจ็ดสิบสี่ ปีคนนี้
ตื่นตั้งแต่เช้ามืดเพื่อมารอตักบาท
ถวายเป็นพระราชกุศลแด่ในหลวงรัชกาลที่เก้า
ซึ่งหลังจากนี้จะเดินทางไปสวดมนต์ปฏิบัติธรรมต่อ
ที่วัดมหันนภารามวรวิหาร

ส่วนครอบครัวประดับแก้วเดินทางมาตักบาทครบทั้งครอบครัว
หนึ่งในสมาชิกครอบครัวนี้เล่าว่า
ทุกคนตั้งใจจัดข้าวสารอาหารแห้ง
เพื่อมาตักบาทถวายพระราชกุศลแด่ในหลวงรัชกาลที่เก้า

ครอบครัวก็ปลูกฝังให้จงรักภักดีต่อสถาบันพระมหากษัตริย์
คือตัวเองเนี่ยก็ทำในหน่วยงานที่พระองค์ท่านเป็นองค์ราชูปธรรมภก

แล้วก็ด้วยจิตสำนึกของเรา

สิ่งที่เราทำให้ท่านในวันนี้คือ

ไม่เท่าผงทุลีใต้ฝาพระบาทด้วยซ้ำ
แล้วก็จะสอนหลานด้วยนะคะ
ช่วงที่มีให้เข้าไปกราบพระบรมศพ

แล้วก็เวลามีออกรายการทีวีอะไรเกี่ยวกับงาน

น้องเขาก็จะสาธุข้างหน้า
เช่นเดียวกับครอบครัวสถิตสุขสมบูรณ์
ยังพาแม่เท่าวัยหนึ่งร้อยห้าปี
ที่มีอายุมากที่สุดในย่านปากคลองตลาด

นางซกเตียงแม่เท่าเชื้อสายจีนคนนี้
ทราบซึ้งในพระมหากรุณาธิคุณ
ของพระมหากษัตริย์ทุกรัชกาลในราชวงศ์จักรี
ที่ได้ให้เธอและครอบครัวอาศัยอยู่ภายใต้ร่มพระบารมี
ตั้งแต่อายุ สี่สิบ ปีจนเข้าสู่อายุ หนึ่งร้อยห้า ปี
บรรยากาศในปากคลองตลาดเวลานี้นะคะ
ยังคงมีประชาชนทยอยเดินทางมาซื้อดอกดาวเรือง

แสดงความอาลัยต่อในหลวงราชการที่เก้า

แต่ประชาชนจำนวนมากก็ยังคงเดินทางมา

เพื่อมาวางดอกไม้สดและพวงมาลัย

โดยแนะนำว่าประชาชนที่จะเดินทางมาในวันนี้นะคะ

ชดารัฐโภคธนวัฒน์ผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวี
รายงานจากพระบรมมหาราชวังค่ะ